ที่เป็นอีกฝั่งหนึ่งเลยคือรัฐบาลเดิม

ซีกร้อยแปดสิบแปดคุณอนุทินชาญวีรกูลค่ะ
อันนี้เขาพักอันดับสามนะสสเจ็ดสิบเอ็ดคน
ใช่ค่ะคือก่อนหน้านี้จริงตั้งแต่ประมาณสักสัปดาห์ก่อนเนี่ย
เห็นว่าเออมีการลงรูปในโซเชียลค่อนข้างแบบ
สบายใจสบายอารมณ์หน่อยถูกไหมคะอ่า
วันนี้ยังคงสงวนท่าทีอยู่นะคะ
คือเขาบอกว่าท่าทีของพักภูมิใจไทยตอนนี้เนี่ย
นักข่าวจะมาถามกี่รอบก็เหมือนเดิม

เพราะภูมิใจไทยออกแถลงการมาตั้งแต่สิบเจ็ดพฤษภาคมแล้วไง
แนวทางของเราก็คือไม่สนับสนุนพรรคที่มีนโยบายแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
และไม่สนับสนุนให้มีรัฐบาลเสียงข้างน้อย
สองข้อสั้นที่คุณยังจำกันไม่ได้อีกเหรอ?

เหมือนเดิมภูมิใจไทยประกาศไว้ตั้งแต่ สิบเจ็ด พฤษภาคมว่าอะไร
วันนี้ ยี่สิบ กรกฎาคมก็ยังคงพูดแบบนั้น
ถามว่าแล้วเพื่อไทยมีการแอบยกหูติดต่อทับทามมาบ้างหรือเปล่า
คุณอนุทินบอกว่าไม่มีนะก็ยังไม่ได้มีการติดต่ออะไรมา
ก็ต้องรอดูสถานการณ์ที่มันเดินต่อไปเรื่อยนี่แหละ
เพราะฝั่งที่เขากำลังจะจัดตั้งรัฐบาลเขาก็ยังอยู่ด้วยกันดีนี่
ยังเป็นข้าวต้มมัดยังเป็นกอไผ่กันอยู่ครับ
ภูมิใจไทยบอกอยู่แล้วว่าเรารักษามารยาทเราเล่นตามกติกา
ตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลาของพักเบอร์๓
แต่ถ้าถามเรื่องแนวโน้มในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
นู่นคุณถามผมไม่ได้หรอกผมมันเบอร์สาม
คุณไปถามเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองนู่นก่อนดีกว่า อืม
ทีนี้ก็เลยถามว่าเอ้าแล้วถ้าเกิดสมมุติว่า
เบอร์หนึ่งตันเบอร์สองก็ตัน
เบอร์สามกับเบอร์สี่พร้อมไหม

คุณอนุทินบอกว่าอุ้ยคุณอย่าเพิ่งรีบเลย

ส่วนเรื่องพร้อมไม่พร้อมเนี่ยนะ
ภูมิใจไทยเนี่ยเสนอชื่อผมเป็นนายกอยู่แล้ว

เพราะฉะนั้นผมไม่พูดดีกว่า

ไม่ได้ติดต่อประสานงานอะไรกับพักการเมืองด้วยกันด้วย
ส่วนการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งที่สามที่แว่วมาว่าน่าจะเป็นชื่อของคุณเศรษฐาทวีสิน
แคนดิเดตจากพักเพื่อไทยแต่ยังคงมีก้าวไกลอยู่ในสมการเนี่ย
คุณอนุทินว่ายังไง ลองฟังนะคะ
ไม่เห็นต้องคิดอะไรเลยไปดูแถลงการพรรคภูมิใจไทย

ผมว่าผู้สื่อข่าวต้องต้องไม่จี้ถามแบบนี้ เพราะว่าผมก็เพิ่งพูดเมื่อสักครู่นี้เองว่า
พรรคเราไม่ สามารถทำงานร่วมกับพรรคที่แก้หนึ่งหนึ่งสองได้
แล้วพรรคเราก็ไม่เอาเสียงข้างน้อยคำตอบมันอยู่ในนั้นหมดแล้วแหละครับ

ก็ไม่รู้แสดงยังไงแล้วคำตอบมันตอบไปเรียบร้อยแล้ว
เราตอบไปแล้วตอบไปตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดพฤษภาเราเราเราไม่ต้องย้อนกลับไปถาม

เห็นไหมคุณอนุทินบอกก็ไม่น่าถามว่าผมตอบไปแล้วเหมือนเดิม
รัชพรเนี่ยอย่ามาจี้ถามอย่างนี้นะ

คุณใส่ความดิฉันค่ะพี่อุ๋ยค่ะไม่ใช่ดิฉันนะคะ
เอ้าการประชุมครั้งต่อไปของภูมิใจไทยคุณอนุทินก็บอกนะคะว่า

วันก่อนจะถึงวันประชุมรัฐสภาเอ๊ะนั่นหมายถึงวันอังคารหรือเปล่าคะ
ถ้าประชุมสภาผู้แทนเนี่ยจะประชุมวันพุธพฤหัส
โดยปกติทุกภาคการเมืองจะประชุมช่วงเย็นวันอังคารอยู่แล้ว
เพราะว่าตอนเช้าเขาจะประชุมคอลโม

แล้วพอบ่ายเขาจะไปประชุมพักเขา

ก็ผมว่าไม่อังคารก็พุธนั่นแหละ
ภูมิใจไทยก็คงจะมีมติออกมาว่าเออตกลง

ว่าเออทางซีกของเพื่อไทยก้าวไกลเนี่ย

ส่งใครหรือว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปหรือว่าจะมีนโยบายแบบไหนอะไรยังไง
ใช่ค่ะเอ้ารวมไทยสร้างชาติคุณเอกณัฐพร้อมพันธ์เลขาธิการพรรค
วันนี้ก็มาเคลื่อนไหวผ่านรายการทีวีเหมือนกันนะคะก็มาให้สัมภาษณ์ ครับ
บอกว่าฝั่งของรวมไทยสร้างชาติเองก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยกับเพื่อไทยนะ
ก็ต้องยอมรับว่าแปดพักร่วมเขายังเหนียวแน่นกันอยู่ส่วนการเสนอแคนดิเดตนายกครั้งที่สามเนี่ย
ก็คงจะเป็นแคนดิเดตจากเพื่อไทยแหละเท่าที่ดูจากรูปการณ์ตอนนี้
แต่ผมก็ตอบไม่ได้หรอกว่าผลลัพธ์หรือว่าผลที่ออกมามันจะเป็นแบบไหน
ส่วนรวมไทยสร้างชาติเองตอนนี้ไม่ได้ดีลกับใครเพื่อจัดตั้งรัฐบาลเลย
เพราะแต่ละพักก็ยังคงรักษามารยาททางการเมืองเพราะฉะนั้นจะไม่มีการคุยกัน
แต่ยืนยันว่ารวมไทยสร้างชาติ พร้อมคุยกับทุกพรรคที่ก้าวไกลไม่เคยคุยด้วย
เออ รวมไทยสร้างชาติพร้อมคุยกับทุกพักที่ก้าวไกลไม่เคยคุยด้วยค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเพื่อไทยมาชักชวนรวมไทยสร้างชาติและยืนยันว่าไม่มีก้าวไกล
รวมไทยสร้างชาติไม่ขัดข้องนะคะ อันนี้จากคุณเอกนัฏ
แล้วก็บอกด้วยว่าเอาจริงนะพี่อุ๋ย
ถ้าก้าวไกลเขาไม่ก้าวล่วงไปแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย
ปัญหามันจะไม่เกิดเลยนะพี่อุ๋ยรู้ไหม

คุณพิธานี่ได้เป็นนายกตั้งแต่นู่นสิบสามกรกฎาคมไปแล้ว

ก็ไม่รู้เหมือนกันว่านักข่าวไปได้ยินจากไหนมา
เพราะผมเองยังไม่ได้ยินยังไม่ได้รับการติดต่ออะไรมาเลย
ซึ่งจริงรวมไทยสร้างชาติมีการปรับโครงสร้างไปแล้ว
ตั้งแต่พลเอกประยุจันทร์โอชาลาออก
ตอนนี้เชื่อว่าพลเอกประยุทธ์เองเนี่ยถึงไม่อยู่ในพัก

ก็ยังจดจำถึงคุณงามความดีของท่านได้
เช่นเดียวกันกับภาพจำของ

เชื่อว่าทุกคนรู้ว่าทั้งสองลุง
คือลุงกำนันและลุงตู่

ถ้าจะให้ลบภาพจำคงต้องใช้เวลากันหน่อย

ถ้าครั้งนี้ถึงรวมไทยสร้างชาติจะไม่ได้เป็นรัฐบาล

หรือถ้าก้าวไกลจะยอมถอยเรื่องแก้ม๑๑๒